ที่จังหวัดสมุทรปราการใครเคยเจอสองรูปนี้นั่งมั่ง
เป็นพระนะครับท่านสูงอายุแล้วดูก็รู้ว่าท่านสูงอายุแล้ว
ท่านก็จะไปยืนอยู่ยืนอยู่แล้วในมือก็มีซอง
แล้วก็ยื่นซองให้ญาติโยม นะครับเป็นการเรียรายครับคุณผู้ชมครับ ครับ
ใครเคยเจอบ้าง ตำรวจสายตรวจสพพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
แล้วก็พระมหาเพชร รูปนี้เนี่ยเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดวัดครุนอก
เข้าตรวจสอบพระภิกษุสองรูปเดินเรียรัยขอเงินทำบุญอยู่ที่ตลาดครุ
ในตะบนบางครุอำเภอพระประแดง
ทราบชื่อคือพระสนิทหรือนายสนิทสิงห์พันม่วง

แล้วก็พระช่อชนกหรือนายช่อชนกบุญธรรม

อยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี
ย่ามเนี่ยเจอซองทำบุญกว่าสามสิบซองคุณผู้ชมครับ
รวมยอดเงิน๕๖๙บาท
หน้าซองระบุว่านี่นี่ขอเชิญทำบุญทอดผ้าป่ากองละสองร้อย
สมทบทุนสร้างกุฏิสงฆ์ก็คือสำนักสำนักสงฆ์แห่งหนึ่งนะ
อยู่ที่ด่านมะขามเตี้ยกาญจนบุรี
ซึ่งสำนักสงฆ์เป็นคนละแห่งกับวัดนะครับ
ที่ทั้งสองรูปเนี่ยอ้างว่าบวชที่นั่น
อีกทั้งไม่มีเอกสารใบสุทธิ ภิกษุสงฆ์ด้วย นะครับ
นายมนูโถทองชาวบ้านในตลาดเล่าแบบนี้บอกว่า
โอ้โหคุณนักข่าวนี่ดีพี่มนู
ผมนี่เห็นสองรูปนี้นะยืนถือซองทำบุญนะ

แต่ว่าที่มาเอ๊ะมาสนใจอีกทีคือ
เอ๊ะทำไมไม่ไปไหนเลยสองรูปนี้ยืนปักหลัก

ปักหลั่นอยู่แบบนี้นะชวนคนเดินตลาดใส่ซองทำบุญ
ท่านแม่เชื่อเลยว่าพี่มนูเชื่อว่า

ไม่น่าจะใช่พระจริงอะพี่มนูว่าไงฮะ

แสดงว่าเจอบ่อย บ่อยเรียกมาบ่อย
บอกแล้วนะบอกว่าอย่ามาเดินแถวนี้เดี๋ยวโดนจับ

อ้าวทำยังไงล่ะรู้แบบนี้แล้วตำรวจกับพระวิญญาธิการก็คุมตัวทั้งสองรูป
ไปที่วัดครุนอกอำเภอพระประแดงเพื่อไต่สวนนะครับ
ไต่สวนเพิ่มจนทั้งสองรูปรับสารภาพคุณผู้ชมรับสารภาพว่าศึกจากวัดที่อ้างถึง
เออแต่ยังห่มจีวอนตะเวนแจกซองทำบุญหารายได้นะ
เบื้องต้นพระวิญญาธิการก็สั่งเลยถอดท่านถอดพระเหลืองซะ
ถอดผ้าเหลืองเลยแล้วก็ส่งให้ตำรวจแจ้งข้อหาแต่งกาย
แสดงตัวเป็นพระภิกษุโดยมิชอบเรียรายในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต